นี้เป็นเหตุการณ์รถสิบล้อค่ะขับมาขับมาดีๆนี่แหละจู่ๆก็หักพวงมาลัย
เปลี่ยนเลนกระทันหันถามว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นไปดูภาพนี้กันค่ะ

โอ้โห นี่ไงนี่ไง
โอ้ยตายแล้วโอ้นั่น ไม่เหลือค่ะเนี่ยนะคะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะ
เขาโพสต์คลิปจากกล้องหน้ารถค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเย็นคือ สิบเก้า เมษายน
คือในภาพจะเห็นว่ารถสิบล้อเสียหลักพลิกหงายท้องเลย
ขณะที่เขาเปลี่ยนเลนกระทันหัน
คนที่โพสต์คลิปเนี่ยระบุข้อความด้วยบอกว่า
ใช้ถนนเส้นสุวินทวงระวังกันด้วย
เนื่องจากมีการทำถนนตลอดทาง
ในคลิปขับรถตามมาอยู่ดี
สงสัยคนขับไม่ชินเส้นทาง

จู่เขาก็หักหลบเปลี่ยนเลนกระทันหัน
แล้วก็เกิดเสียหลักพลิกหงายท้องเลย
แล้วก็ขณะที่รถมันเสียหลักพลิกหงายท้อง

ผู้ชายคนนั้นก็ออกมาจากด้านหน้ารถ
ว่าคนนี้น่าจะเป็นคนขับ
แต่ว่าเคราะห์ดีนะเขาได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
หลังจากที่รถที่ตามมาเข้าไปช่วยเหลือ
ก็ไปช่วยเหลือคนบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ส่วนสาเหตุคาดว่าคนขับน่าจะไม่ชินเส้นทาง
ใช่คือถนนแบบนี้มันเป็นเหมือนกับถนนซ่อมไงคะ
บางทีเราไม่รู้ว่าเฮ้ยมันหักซ้ายหรือหักขวา

ทีนี้พอเขาหักไปหักมาแล้วมันคงแบบเสียหลักไป
แต่ว่าต้องมีป้ายติดให้ชัดเจนด้วยนะ

เพราะว่าอันตรายนะ อาจ จะเกิด อุบัติเหตุซ้ำซ้อนได้ ถ้ายิ่งช่วง กลาง คืนอืม
ก็ยังดีที่คนขับเขาไม่เป็นอะไรมากนะ
นี่ก็เป็นคลิปภาพที่เกี่ยวกับเรื่องของการจราจรอุบัติเหตุเลยนะคะ
ดูทีไรนี่เวลาขับรถเองนี่ต้องระมัดระวัง

ใช่เพราะว่ากลัวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เดี๋ยวเรา